การทำข้าวเกลียบทอดของชาวไทยภวรจะมีเคล็ดลับอยู่ที่การตำข้าวเหนียวให้ละเอียด
จากนั้นจึงปรุงรสด้วยการใส่เกลือ น้ำตาลปี๊บ
และการที่จะทำให้ข้าวเกรียบมีความหอมมีความเหนียวนุ่มข้าวเกรียบสีสวย
ก็ด้วยการใส่ไข่แดงต้มสุกลงไปโขลกจนเป็นเนื้อเดียวกันกับข้าวเหนียว
แล้วจึงนำออกมาปั้น และแผ่ให้เป็นแผ่นบางๆ
ก่อนนำไปตากแดดให้แห้งเมื่อจะใช้ทำกินแต่ละครั้งก็ค่อยนำออกมาทอด
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหา